เพราะว่ากำลังจะจัดงานศพ
แล้วพื้นที่ในวัดมันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ทำให้เวลาฝนตกลงมาแล้วน้ำท่วม

คือเขากำลังจะจัดงานชาปนกิจศพนะคะแต่ว่าฝนมันตกลงมาก่อนหน้านี้
ก็เลยทำให้บริเวณเมนเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำท่วมเจิ่งนอง
ก็ต้องทำพิธีกันล่ะค่ะก็เลยจะต้องมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ภาพนี้คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์แล้วก็มีการระบุข้อความว่า
พระเจดีกลางน้ำสมุทรปราการน้ำท่วมหนักทั้งบ้านโรงเรียนและวัด
หลังจากมีฝนตกหนักทั้งคืนซึ่งในตอนเช้าคณะเจ้าภาพงานศพ
ได้นำศพญาติมาเวียนรอบนะคะโดยการลุยน้ำเวียนไปสามรอบ
จากนั้นทีมข่าวเราไปสอบถามพระมหาสมปองซึ่งเป็นพระลูกวัดชัยมงคล
แล้วก็เป็นผู้ถ่ายคลิปบอกว่าคลิปที่นำไปเผยแพร่นั้นถ่ายเมื่อช่วงเย็นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
เนื่องจากว่าช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดฝนตกหนักจนน้ำเนี่ยเอ่อท่วมเข้ามาภายในวัด
ประกอบกับว่าจุดจุดนั้นเป็นพื้นที่ต่ำลุ่มต่ำคือต่ำที่สุดเลย น้ำในคลองก็หนุนขึ้นมาอีก
จะระบายไปไหนก็ระบายไม่ได้ก็เลยกลายเป็นภาพนี้คุณผู้ชม
ชาวเน็ตก็เลยถ่ายคลิปนะคะแล้วก็นำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ทีนี้ทางวัดเองก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าทั้งชาวบ้านทั้งพระทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการแก้ไขด้วยนะคะ ขอ ครับ
ขอบคุณมากไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ ก็ต้องเร่งให้การช่วยเหลือแหละคุณผู้ชมนะ